สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

เคยเห็นน้องหมาออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำไหมครับ
สงสัยไปเจอเจ้านายว่ายน้ำ
ก็เลยแสดงกริยาแบบนี้หรือว่าท่าทางนะฮะ
ไปดูแบบว่าจะเป็นอย่างไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
สงสัยเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่ามาว่ายน้ำบ่อย
เจ้าน้องหมาก็เลยเลียนแบบกันบ้าง

ไม่ใช่แค่มนุษย์จะกระทบเรื่องการเดินทาง

เพื่อลูกแล้วแม่ไก่ทำได้
ความเป็นแม่ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายฮะ
ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องดูแลสุขภาพ บรรดาเหล่าฝูงสัตว์แห่ปรึกษาสัตวแพทย์เป็นว่าเล่น
น้องหมาอย่างเราเมื่อกินอาหารเสร็จจะแปรงฟันทันที เดี๋ยวเกิดโรคเกี่ยวกับช่องปาก
ไม่สบายต้องไปโรงหมอนะจ๊ะ
ที่จังหวัดชัยภูมิพบกบประหลาด อยู่ที่วัดป่าศิลางาม อำเภอหนองบัวแดง
ซึ่งบอกว่ามีกบแปลกไม่ร้องแต่เห่าเหมือนจะพูดเป็นภาษาคน
เวลาถามก็โต้ตอบเหมือนคนทักทายกัน
ครูบาพยาวภิกุซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเต่าท่านก็บอกว่ามีคนนำไม้เลี้ยงครับ

เจ้าอาวาสยังบอกว่าชาวบ้านเอามาให้เลี้ยงซึ่งก็ร้องไม่เหมือนใครจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าเมียน้อย
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ